ส่วนเกมเมื่อวานนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับฟุตบอลเยาวชนนะครับ
โค้กครับยูสิบเก้าในครั้งที่ยี่สิบการเจอกันของสองทีมที่ดีสุดในเมืองไทยตอนนี้
นั่นก็คือบุรีรำแล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองครับ เมื่อวานไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ก็มีโอกาสในการถ่ายละสดนะครับ เป็นครั้งที่สองติดต่อกัน
ครั้งที่แล้วนี่ก็เป็นเมืองทองนะครับที่เอาชนะได้แล้วก็เป็นแชมป์
ก่อนหน้านี้สองสมัยติดนะครับขณะที่บุรีรัมย์นั้นก็เคยเป็นแชมป์สองสมัย
แต่ว่า ห้า ครั้งหลังสุดที่เปลี่ยนระบบมาเล่นใช้ระบบสโมสรนี่
บุรีรัมย์เข้าชิงทั้งหมดนะครับ โอกาสของเมืองทองได้ยิงโอ้โหติดสามเหลี่ยมครับ
ได้ลุ้นเลยนะครับ แล้วก็โอกาสของบุรีรัมย์บ้างครับ
ปั่นเข้าไปครับรัตนากรใหม่คามิ ยัดเสาแรกแล้ว ยานิสสุขเจริญนะครับ
ปัดมา ไม่พ้นอันตรายนะครับคีรอนครับ
ซ้ำเข้าไปผู้สินเนี่ยเป่าว่ามีการฟาวผู้สาประตูแล้ว และจังหวะนี้ครับ
ได้ล็อกเข้าซ้ายแล้วใส่เลยครับวันนี้เจ็ดสิบจากทางซาอุดี้วงเดอรีนะครับ
บอลชนเสาและนี่เป็นโอกาสจะแจ้งครับหน้ากรอบเขตโทษครับ
สุดยอดมากครับสุประโชคสารชาตินะครับ พลิกแล้วก็ยิงเต็มๆเลยครับ
คว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สามนะครับเป็นการล้างตาชนะเมืองทองในรอบชิงสองปีหลังสุดได้ที่แพ้ไป
แล้วก็เป็นแชมป์สมัยสามทีมแรกนะครับหลังจากเปลี่ยนระบบมา
สุประโชคสารชาติก็คว้ารางวัลกองกลางยอดเยี่ยม

ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ